เพราะว่าเป็นกุญสือที่มีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทยกับค่าเหนื่อยที่
ถ้าเป็นตัวเลขที่เปิดเผยได้ก็คงจะแพงที่สุดแล้วแหละ
ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับผลงานในการคุมทีมเมืองทอง
ยูเนเต็ดแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องบอกว่าทุกปีมีแชมป์
ครับแล้วก็ในปีนี้นะถึงแม้จะไม่ได้แชมป์ลีกแต่ว่า
เขาก็สามารถทำสำเร็จโดยการมีโทฟี่กับสโมสรนะครับ
แล้วก็ปีหน้าก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมาเป็นแชมป์ลีกให้ได้นะครับ
เรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยก็มีข่าวกันในช่วงวันเสาร์ที่บอกว่าต่อสัญญาสองปีนะครับ
มูลค่าตลอดสัญญารวมทั้งเงินเดือนแล้วก็โบนัสเนี่ยจะสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ สามสิบสาม ล้านบาทไทยตัวเลขณขนาดนี้นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดวัดจากตัวเลขอันนี้คือสัญญาสองปี
ก็เปิดใจครับว่าผู้ใหญ่ของสโมสรให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาตั้งแต่ช่วงกลางซีซั่น
ถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีนะครับแต่ก็ยังให้กำลังใจมาตลอดจึงไม่ลังเลเลยครับที่จะขยายสัญญาออกไป
จากนี้ครับบอร์ดบริหารทีมก็จะให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งก่อนเปิดซีซั่นก็จะมีการหารือกับผู้บริหารในการหาผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาเสริมศักยภาพในทีมครับ
ชื่นชมนะครับหนึ่งเรื่องที่ควรต้องทำในบอลสมัยใหม่ที่เป็นบอลอาชีพคือต้องอดทน กับการสร้างทีมแล้วก็ไว้ใจในตัวกุนซือที่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยแน่นอนมันก็ต้องมีการเริ่มใหม่ทุกๆครั้งไปครับ
แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็แน่นอนพอทำทีมต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะมีแต่เดินหน้าไปเรื่อยแล้วก็มาปรับจูนกับนักเตะใหม่เท่านั้นนะครับ ครับ